ดูความคืบหน้ากันหน่อยเราเคยนำเสนอไปเมื่อวานแล้วนะคะ
สำหรับกรณีที่คุณลุงท่านหนึ่งไปใช้เก้าอี้นวดสุขภาพหยอดเหรียญ
ห้างสรรพสินค้าที่ลบบุรีแล้วเกิดความผิดพลาด
หนังมันหลุดออกไอ้ตัวนวดดึงคุณลุงเข้าไป
แล้วก็หนีบคอคุณลุงหนีบหัวคุณลุงจนเลือดไหล
เกือบหมดสติเกือบถึงขั้นชีวิตนะคะ
เราได้ไปเจอคุณลุงไปพูดคุยเลยว่าคุณลุง
ที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมันเป็นยังไงคุณลุงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ว่ามันเกิดอะไรคุณลุงท่านนี้ก็คือจ่าสิบตรีสุทัศน์
ม่วงป่าเป็นข้าราชการบำนานนะคะคุณลุงบอกว่าปกติก็นวดที่นี่เป็นประจำอะ
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยนะนวดไปไม่ถึงห้านาทีเลย
มันเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่ามันนวดแรงมาก
ทนไม่ไหวจนต้องร้องให้คนช่วยตอนที่โดนหนีบคุณลุงบอกว่า
เหมือนสมองจะแตกเลยเพราะมันบีบเข้าที่ขมับและกระโหลกศีรษะ
คุณลุงบอกโชคดีจริงที่ไม่เป็นอะไรจนถึงขั้นชีวิตค่ะ
นวดยังแป๊บเดียวเนี่ย มันก็ นวดผิดปกติ
มันนวดแรง นวด นวดแรงมากเลย
ผมก็ โอ๊ยเจ็บอะเนอะ บีบเนี่ยบีบหัวเนี่ย

ผมนึกว่าจะบีบกระโหลกล้าวซะแล้ว
เข้าไปมันบีบอยู่ข้างบนเนี่ย

ใครก็ได้ถอด ช่วยถอดปลั๊กมันหน่อย
คือเขาบอกว่าถึงแม้มีปลั๊กมีคนดึงปลั๊กออกให้แล้ว

ยังไม่สามารถเอาออกได้เลยต้องใช้วิธีงัดศีรษะกับเท้าออกมาจากเครื่องนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นายเรวัตพัฒนาจันหอมตัวแทนบริษัทเก้าอี้นวดเพื่อสุขภาพ
เขาบอกเลยว่าพูดคุยกับทางผู้เสียหายซึ่งก็คือคุณลุงแล้ว

และตลอดระยะเวลา๑ปีที่ต้องรักษาตัวเนี่ยบริษัทจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด
และหลังจากนี้จะนำเครื่องนวดกลับไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงด้วยว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
แต่ปกติเนี่ยบริษัทจะตรวจสอบเครื่องนวดอยู่แล้วทุกสิบห้าวันนะคะ
ซึ่งไอ้เครื่องนี้มันถูกตรวจไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน
ก็เพิ่งไม่นานก่อนเกิดเหตุนะวันสองวันเอง
และมีการขออนุญาตนำเข้าติดตั้งใช้งานอย่างถูกกฎหมายด้วย
ซึ่งมาตรการในการป้องกันเขาบอกว่าจะนำป้ายกำหนดข้อควรระวัง

แล้วก็จะให้พนักงานมาคอยประจำจุดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำด้วยนะคะ
และเมื่อวานนี้สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ
สาธารณสุขจังหวัดลบบุรีศูนย์ดำรงธรรมและเจ้าของบริษัทเครื่องนวด
และห้างสรรพสินค้าก็เข้าประชุมหารือร่วมกัน
เพื่อตรวจสอบเก้าอี้ตัวที่เกิดปัญหาเนี่ยแหละค่ะ
ว่าตอนนี้หลายคนไม่กล้าไปใช้บริการเครื่องนวดหยอดเหรียญ

ว่าถ้าเพิ่งตรวจไปแล้วบอกไอ้เนี่ยมันหลุดออกมามันเกิดจากอะไร